นี่ก็เหมือนกันนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะ
ถูกกระหน่ำแทงพลุนเจ็ดแผล

แล้วคนที่ทำคือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นแฟนกันนะคะ
คนเป็นแฟนกันเขาฆ่ากันแบบนี้ได้ง่ายเลยเหรอคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในร้านขายของชำที่หมู่บ้านเอ่อ
สภาพคือนอนหงายอยู่บนเก้าอี้เลือดไหลท่วมร่างเลย
ตามลำตัวเนี่ยมีแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมนะคะ
หายปลาร้าด้านขวาเนี่ยมีสองแผลทะลุปอด
ราวนมด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
แขนขวาอีกสี่แผลรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแผลด้วยการเสียชีวิตทันทีเลย
ในขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยพอเดินทางมาที่เกิดเหตุนะคะ
ก็วิ่งเข้าไปกอดศพแล้วก็ร้องไห้ค่ะใครเห็นก็สลดใจไปตามตามกัน
นางศรีนวลนับแสนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอยืนอยู่ในสนามย่าฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
ก็เห็นว่ามีผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มีผู้ตายซ้อนท้าย
เสร็จปุ๊บผู้ชายคนนั้นก็ส่งผู้ตายลงรถหน้าร้านค้าแล้วก็ขี่รถออกไป
จากนั้นก็มีผู้ชายอีกคนขี่รถตามประกบมา
มีปากเสียงกันกับผู้ตายอย่างรุนแรง
แล้วก็เริ่มลงมือทำร้ายด้วยการตบตีแล้วก็เตะจนผู้ตายเนี่ยล้มลง
เธอเห็นแบบนั้นเธอก็เลยวิ่งเข้าไปจะไปห้ามบอกหยุดอย่าทำ
คนร้ายตระโกนกลับมาเลยนะคะบอกว่านี่เรื่องผัวเมีย
ถ้าใครแจ้งตำรวจจะแทงให้ตายเธอก็ตกใจค่ะก็เลยวิ่งหนี
ส่วนผู้ตายก็พยายามเอาตัวรอดนะคะก็พยายามหนีวิ่งหนีวิ่งไปที่บริเวณโต๊ะหน้าร้าน
แต่สุดท้ายไปจนมุมติดอยู่กับเสาปูนค่ะ
ขนาดจนมุมแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยชักมีดออกมาแล้วก็กระหน่ำแทงไม่ยั้ง
ก่อนจะขี่รถหลบหนีไป ผู้ตายนะตอนนั้นยังพอมีสติอยู่บ้างนะคะ
ก็วิ่งเข้าไปหลบข้างในนั่งบนเก้าอี้ภายในร้านแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะเพราะว่าในวันเดียวกันเนี่ยรวบตัวมือมีดรายนี้ได้
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่แหละค่ะโฉมหน้าของผู้ก่อเหตุ
นายเชิดศักดิ์นาคพรมหรือว่าเอกวัยสามสิบหกปี เอกเนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วก็หนีไปที่สุราษฎร์ธานี ครับ
แต่สุดท้ายก็ตามถูกตำรวจตามจับได้แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คบหากันมาประมาณสักสามเดือนแล้ว ทะเลาะกันบ่อยมากเลยค่ะ ซึ่งนายเอกผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ ครับ
ตลอดทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะว่า ก็จริงอะก็แทงแฟนจริง ๆ ก็จับได้ว่าผู้ตายไปมีหนุ่มใหม่
เหตุนัดกันแล้วนะว่าจะมาเปิดห้องพักพูดคุยกันในรีสอร์ทแห่งหนึ่งใกล้กับที่เกิดเหตุ ครับ
แต่ผู้หญิงไม่ยอมไปอะ แล้วยังมาเห็นอีกว่ามีผู้ชายมาส่งที่ร้านอะ
มันขึ้นอะมันโกรธอะเขาบอกว่าเขาบันดาลโทษะแล้วก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผู้ต้องหาในเอกคนนี้
เป็นลูกชายของอดีตนายตำรวจสพกันตังจังหวัดตรัง

และที่สำคัญในแฟมประวัติของนายเอกเนี่ยนะคะ

เคยต้องคดีพยายามฆ่ามาแล้วตอนที่ตัวเองอายุสิบแปดปี
ปี ห้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดนคดีเมาแล้วขับ
ปี ห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดนคดีบุกรุก
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สพเมืองตรังทั้งหมดเลยนะคะ
ผมเดานะว่าเขาคงอาจจะทำร้ายหรือข่มขู่ผู้หญิงบ่อย

ผู้หญิงก็คงจะแบบก็ทนไม่ไหวก็เลย

ซึ่งในช่วงค่ำคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ญาติก็นำศพนางสาวราตรีไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขุนศิษย์
หรือว่าวัดต้นเหรียงในตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ

ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานคนรู้จักก็มาร่วมงานท่ามกลางความอาลัย
โดยพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นวันจันทร์หน้านะคะ

นายสาคอนนินละออพี่ชายของผู้ตายก็บอกว่า
น้องสาวเป็นคนน่ารักนะเป็นคนนิสัยดีน่ารักแล้วก็ร่าเริง

ครอบครัวเขามีพี่น้องทั้งหมดสี่คน

แล้วผู้ตายเป็นน้องคนเล็ก

เคยมีครอบครัวมาแล้วแต่ก็เลิกรากันไป
มีลูกผู้หญิงหนึ่งคนอายุสิบสามปีค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัวก็พอจะรู้เหมือนกันนะว่า

นายเอกผู้ก่อเหตุก็เคยสัญญากับครอบครัวแล้วด้วยว่า
จะไม่มาก่อกวนจะไม่มาทะเลาะกับน้องสาวอีกแล้ว

ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน
ส่วนตัวขอเชื่อในกระบวนการยุติธรรมค่ะ

ไม่ต้องมาขอขมาศพนะไม่รับ
เพราะถ้ามาแล้วกลัวจะอดใจไม่ไหว
กลัวอดใจห้ามใจตัวเองให้ไม่ทำร้ายไม่ได้

ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวใจของคุณมันทำด้วยอะไร

เขาบอกว่าทางครอบครัวก็ยังคงโกรธแค้น

ฝากขอบคุณตำรวจทุกนายที่ให้ความเป็นธรรม
แล้วก็สามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ